คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
มีบ้านหลังนึงค่ะไฟไหม้โหมหนักมาก
ระทึกก็เป็นเพราะว่ามีเด็กวัยสี่ขวบติดอยู่ในบ้าน
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยรู้นะคะโอ้โหต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับไฟ
เพื่อที่จะบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตของเด็กชายคนนี้

เนี่ยคุณผู้ชมน้องรอดออกมาได้นะคะ

น้องซุกตัวอยู่ในผ้าม่านค่ะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่
ช่วยชีวิตของเด็กชายวัยสี่ขวบ
ติดอยู่บนชั้นสองของบ้านที่ถูกไฟไหม้นะคะ
ช็อตแรกที่คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงเนี่ยคือแม่ของเด็กค่ะโอ้โห

แต่เข้าไปไม่ได้เพราะอันตรายไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้วย
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ริมถนนสายโพทองแสวงหาในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแบ่งกันเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งดับไฟข้างนอกอีกส่วนก็บุกเข้าไปข้างในเพื่อช่วยน้องค่ะ
ก็รีบนำตัวน้องส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที
นายธานินโตงาม ปภแสวงหาเปิดเผยนะคะว่าเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้แล้วก็มีเด็กติดอยู่ก็เลยรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
แม่เด็กก็บอกนะคะว่าตอนนั้นควันเยอะมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยลูกชายอยู่ตัวเธอเนี่ยทำได้แค่อธิษฐานพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยขอให้ลูกปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบกันอีกทีนะคะว่าสาเหตุไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ลุ้นที่สุดในชีวิตการทำงานเลยก็ว่าได้นะ
กับการบุกเข้าไปช่วยเหลือเด็กวัยสี่ขวบครั้งนี้ค่ะ
แต่เด็กคนนี้ไหวพริบดีเอาผ้าม่านพันตัวเองแล้วก็ซ่อนตัวไว้นะให้รอดจากเรื่องของกลุ่มควันแล้วก็เปลวเพลิงนะครับ